เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อช่วงสายวันนี้นะคะ
ก็มีการแถลงจากผู้ว่านโรงศักดิ์ออกมา
ในเรื่องปฏิบัติการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำนี่แหละ
แน่นอนว่าภารกิจหลักยังคงเป็นเรื่องของการสูบน้ำออกจากถ้ำ
ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีภารกิจในการที่จะค้นหา
ว่าจุดที่น้องอยู่คือบริเวณเนินนมสาว
มันไปใกล้เคียงหรือว่ามันไปตรงกับปล่องหรือโพรง

ในการที่จะช่วยเหลือน้องออกมาจากถ้ำได้นะคะ

กับคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ
สำหรับภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่ในวันนี้
นอกจากการสูบน้ำออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เหมือนที่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วก็ทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วเนี่ยนะครับ
วันนี้จะเร่งไปสำรวจปล่องที่บริเวณที่คาดว่า
เด็กสิบสามชีวิตเนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณนั้นนั่นก็คือเนินนมสาว
ก็จะสำรวจว่าจุดไหนที่จะขึ้นมาด้านบนภูเขา
ก็จะไปสำรวจเฉพาะจุดนั้นก็จะไม่ไปสำรวจบริเวณอื่นแล้วนะครับ
ก็จะสำรวจเฉพาะจุดนี้ว่าจะมีปล่องมีโพงที่จะสามารถลงไปได้มากน้อยขนาดไหน
แล้วก็จะดูว่ายังสามารถเข้าไปถึงจุดที่เด็กอยู่หรือไม่
ถ้าไปไม่ถึงจะสามารถเจาะต่อไปได้หรือไม่ก็ต้องมาประเมินอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ตรงจุดนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญ
ที่จะมีความหวังจะสามารถพาสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงได้เร็วมากยิ่งขึ้น
แล้วก็เด็กๆก็ปลอดภัยด้วยนะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่ทางเข้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนซึ่ง
ตอนนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
เดินทางเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งจิตอาสาที่สนับสนุนด้านของเสบียงอาหาร
แล้วก็อุปกรณ์ต่างก็เตรียมขนเข้าไปอย่างต่อเนื่อง

มีทีมรังนกที่มาจากจังหวัดตรัง

ทีมรังนกเนี่ยถูกเรียกตัวกลับมาด่วน

เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญนะครับ
ที่วันนี้จะสามารถ มาหาปล่องแล้วก็ช่วยโรยตัวลงไปสำรวจพื้นที่ได้

นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรในฐานะผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมค้นหาผู้สูญหาย
วรรณอุทยานแห่งชาติถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
จังหวัดเชียงรายนะครับหรือว่าสอร.
ก็ชี้แจงความคืบหน้านะครับว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่เนี่ยยังทำทุกอย่างตามแผนที่วางไว้
ยอมรับว่าการสื่อสารยังใช้เวลานานอยู่นะครับ
เพราะว่ากว่าเพราะว่ากว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเข้าออกจากถ้ำใช้เวลารวมกัน สิบเอ็ด ชั่วโมง
ก็คือเข้าไปหกชั่วโมงแล้วก็ออกมาอีกห้าชั่วโมงทำให้ได้รับข่าวสารช้าไปนะครับ
ก็จะส่งผลต่อเป็นทอดนะครับก็คือนำข้อมูลเนี่ยมาประเมินสถานการณ์ก็ล่าช้าไปด้วย
แต่ภารกิจหลักในวันนี้อย่างที่บอกไปก็คือยังคงสูบน้ำต่อเป็นเจ้าทอดออกจากถ้ำเหมือนเดิม
แล้วก็มีความคืบหน้าในเรื่องของการสูบน้ำเนี่ยนะครับก็คือจากปากถ้ำไปถึงบริเวณสามแยกภายในถ้ำ
ที่แต่ก่อนเนี่ยเคยต้องดำน้ำ ไปสามจุดตอนนี้ก็เหลือดำน้ำจุดเดียวก็คือจุดสุดท้ายก่อนถึงสามแยกในถ้ำแล้วนะครับ
แต่ว่าจะหาพิกัดก่อนนะครับว่าเนินนมสาวที่ สิบสาม ชีวิตติดอยู่ใน
ถ้ำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของด้านบนภูเขานะครับ ก็จะสำรวจเฉพาะบริเวณนั้น
อย่างละเอียดจะไม่ไปหาจุดอื่นแล้วนะครับหากพบก็อาจจะทำการเจาะหรือว่า
ทำอย่างไรก็ได้นะครับให้เข้าถึงจุดที่สิบสามชีวิตอาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับ
แล้วก็จะช่วยเด็กขึ้นมาจากจุดนี้นะครับแต่ว่าจะต้องประเมินอีกครั้งด้วยว่า
ถ้าหากจะเจาะเนี่ยจะสามารถเจาะผ่านชั้นหินที่มีความหนามากได้หรือไม่
แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับยังเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มีความหวังนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าไปสำรวจเมื่อสักครู่นี้ก็มีเสียงเฮลิคอปเตอร์นะครับ
บินวนบริเวณ ด้านบนเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
คาดว่าก็คงได้เริ่มปฏิบัติการสำรวจตรงจุดนี้แล้วนะครับ นอกจากนี้นายณรงค์ศักดิ์ยังเปิดเผยด้วยนะครับ
ตอนนี้สิบสามคนยังมีจิตใจที่เข้มแข็งยิ้มแย้มแจ่มใสยังคงเล่นผ่อนคลายได้นะครับ
สภาพร่างกายก็แข็งแรงขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มสอนดำน้ำแล้วหนึ่งวันครับ
ที่สำคัญวันนี้ได้ฝากเตือนเจ้าหน้าที่ นอกเหนือจากที่มีการมาลงทะเบียนไว้นะครับ
อาจจะเป็นเจ้าที่อาสาที่มาช่วยงานเพิ่งจะมาถึงนะครับหากจะทำอะไรเนี่ย
ต้องมาแจ้งที่ศูนย์อำนวยการร่วมซะก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงาน
ทุกคนที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยมีหน้าที่ลงตัวตามแผนงานไว้แล้วหากทำนอกเหนือแผนงานเนี่ย
อาจจะส่งผลกระทบเชิงลบได้ครับ ตอนนี้เราทำงานกับน้ำ
ตอนนี้เราทำงานแข่งกับน้ำแต่เราทำได้เต็มที่ก็คือสูบออกไปได้เท่าที่ศักยภาพเรามีอยู่นะครับ
ก็ยังมีน้ำเติมเข้ามาเราตรวจพบก็คือว่า มีกลุ่มอาสาสมัคร
หรืออะไรก็ตามที่อยู่นอก การขึ้นทะเบียน
หรือนอกระบบนะครับได้ไป ขุดเจาะน้ำ
แล้วก็อัดน้ำกลับเข้าไปผมผมไม่แน่ใจว่าวัตถุประสงค์อะไร
เขาอาจจะมองว่ามันเป็นวิธีที่อัดแล้วอาจจะออกได้อีกทางหนึ่งอะไรนะ
แต่เราได้รับรายงานมายังไม่ยืนยันนะฮะว่า
เจอที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่นะครับ
ขอความกรุณานะครับถ้าใครทราบหรือใครฟังจากตรงนี้แล้วเนี่ย
ขอความกรุณาว่าอะไรที่อยู่นอกแผน
ถึงแม้เราคิดว่าจะดีนะฮะยังไงต้องมาคุยกันก่อนนะครับ
ผมต้องคำนวณสภาพอากาศทุกวันว่า

เราจะมีเวลากี่ชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าเราจะเสี่ยงให้น้ำท่วมไม่ได้

เช้าวันนี้ให้เตรียมอุปกรณ์ สิบสาม ชุด

จริงซิลเตรียมหมดแล้วกับทีมแพทย์เตรียมหมดแล้ว
ว่าถ้าจะต้องออกมาในสภาพที่

ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์คือสูบน้ำในระดับที่ทุกคนสบายใจ

ผมให้ประเมินสถานการณ์คนที่ปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นหมอ
หรือซิลหรืออะไรก็ตามที่เป็นคนปฏิบัติการที่จะนำน้องเขาออกมา

ณขีดเปอร์เซ็นต์ที่เท่าไหร่ ที่ความเสี่ยงเราก็รับได้
วันนี้ภารกิจหลักสูบน้ำก็คงเหมือนเดิม
น้ำก็อัดเข้าไปเต็มระบบไฟก็อัดเข้าไปเต็มแล้ว
วันนี้การเข้าออกเนี่ยมันยากกว่าเดิม
เพราะมันจะเข้าไปอยู่ที่ยิ่งแคบยิ่งแคบยิ่งแคบ
วันนี้นะครับระบบสื่อสารของเราก็คือ
ถ้าเราออกจากปากถ้ำเดินไปถึงจุดที่น้องอยู่
เดินเข้าออกประมาณสิบเอ็ดชั่วโมง
เพราะฉะนั้นข่าวสารของเราหลุดหายประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ
เพราะฉะนั้นตรงตรงนี้กว่าเราจะได้ตัดสินใจแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย
เราอยู่ตรงนี้เอ่อเราอาจจะรู้ว่าบางบางช่วงอาจจะเร็วจาก
กองบัญชาการซิลที่อยู่ในถ้ำที่กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งเข้าไป ที่น้องเขาอยู่แล้วกลับมาที่กิโลครึ่งอาจจะโทรศัพท์ออกมาได้
ก็ลดเวลาไปแค่ประมาณ สามสี่ ชั่วโมง
เราก็ยังมีเวลาที่เราต้องใช้อีกหกหรือเจ็ดชั่วโมงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นน้องสื่อมวลชนนะครับที่ รอข่าวสารอยู่
อาจจะมองว่ามันทำไมช้าทำไมอันนี้
อันนี้ต้องขอความกรุณาจริงนะครับว่า
ผมเองก็รอข้อมูลเหมือนกันคนใจร้อนเหมือนกันหมด ภารกิจหลักของวันนี้อีกวันหนึ่ง
เอ่อที่กลับเรียนว่าไปเบนน้ำอีกอีกน้ำหนึ่งนะครับ
วันนี้คิดว่าช่วงสายสายจะเสร็จภารกิจตรงนั้นแล้ว อ๋อตอนนี้ยืนยันครับ
จากท่านรองจงคล้ายนะเสร็จแล้วนะครับเอ่อ
ภารกิจเพิ่มเติมก็คือ เรากำลังคำนวณ คำนวณตำแหน่ง นะครับ
ที่น้องเขาอยู่ตรงเนินนมสาวเมื่อเทียบกับพิกัดบนผิวดินจริงว่าอยู่ตรงไหน
แล้วเรากำลังระดมสรรพกำลังที่เดินป่าอยู่ทั่วทั้งหมดนะครับ
ที่ผมบอกตลอดว่ามี ยี่สิบสามสิบ ทีมนะครับวันนี้เราจะไปเดินแถวนั้น
แทบจะทุกตารางนิ้วเพื่อจะดูว่ามีช่องโปร่งมีอะไรที่พอจะเอ่อ
ปรับแผนแล้วลงหรือสำรวจได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเอ่อ
การปรับแผนยุทธวิธีอีกอันหนึ่งนะครับ สำหรับภารกิจทุกอย่างนะครับ
เจ้าหน้าที่จะต้องเร่งปฏิบัติงานทั้งการสูบน้ำแล้วก็การสำรวจว่าจุดด้านบน
เพราะว่าจะต้องแข่งกับเวลาเนื่องจากว่ามีการประเมินว่า
อาจจะมีฝนตกลงมาในเร็วๆนี้นะครับจากที่เมื่อช่วงเช้าเองก็ท้องฟ้ายังปลอดโปร่งอยู่
แต่ว่าตอนนี้นะครับเริ่มมี เมฆฝนลงมาปกคลุมแล้วนะครับแล้วก็มีฝนโปรยปลายลงมาเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ
ก็ภาวนาว่าฝนอย่าเพิ่งตกให้เจ้าหน้าที่ได้เร่งทำงานตรงนี้ให้สำเร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
เพราะว่าจากการประเมินกับกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความเป็นห่วงแล้วก็กังวลในส่วนตรงนี้อยู่
ในส่วนพื้นที่ของการทำงานเองนะครับวันนี้จะมีการนำหินคลุกเนี่ยนะครับมาเทแล้วก็ปรับพื้นที่บริเวณที่เจ้าหน้าที่ได้ทำงาน
ทั้งเจ้าหน้าที่หน่วยงานอื่นรวมถึงสื่อมวลชนทั้งจากประเทศไทยแล้วก็จากต่างประเทศด้วยนะครับ
เพราะว่าตรงที่ผมยืนอยู่นะครับก็คือที่ที่เจ้าหน้าที่ทำงานเนี่ยจะเต็มไปด้วยดินโครนนะครับ
ก็จะได้เร่งปรับพื้นที่ตรงนี้ให้มีความเรียบร้อยให้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานได้ทำงานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ

ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ